คุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีครูไปล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนหญิงชั้นป หก ครับ
ล่าสุดสมปฐก็เตรียมจะเพิกถอนใบอนุญาตการเป็นครูของคุณครูบอยคนนี้
รวมทั้งก็ต้องมีการสอบสวนคุณครูที่มีการใช้ตำแหน่งไปประกันตัวครูบอยออกมา
เขาอ้างว่าเขาแค่สงสารไม่ได้ตั้งใจช่วยคนผิดนะครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณครูสองคนซึ่งเป็นผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็ออกมายอมรับว่าไปยื่นประกันตัวครูบอยจริง
ทำไปเพราะความสงสารในฐานะที่เป็นเพื่อนครูโรงเรียนเดียวกัน
ไม่ได้จะช่วยเหลือหรือว่าปกป้องคนผิดตามที่ชาวบ้านและผู้ปกครองเข้าใจ
ทั้งนี้รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปยอมรับว่ามันไม่เหมาะสม
ถือเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตและอยากจะฝากบอกไปยังครูคนอื่นว่าอย่าเอาหน้าที่การงานตัวเองไปเสี่ยง
เพราะหากผิดพลาดมันก็ยากจะแก้ไข
ใจจริงๆก็ไม่อยาก จริงๆไม่อยากประกันตัว แต่ว่าก็ ผมเห็นคณะครูคนหนึ่งโทรไปที่บ้าน ให้ที่บ้านมาติดต่อประกันตัว คือทราบข่าวแล้วก็แจ้งให้ที่บ้านทราบ ที่บ้านก็คือ ไม่สามารถมาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยผมก็เลยสงสารแบบ เอ่อไม่รู้จะคิดจะทำยังไงหาวิธี ก็ก็แค่ด้วยความสงสารแค่นั้นเองครับ
คุณครูสองคนนี้ได้มีการเดินทางไปยังสภ.นางรองเพื่อไปขอยื่นขอถอนการประกันคุณครูบอยนะแต่ว่าตำรวจก็แนะนำว่าให้ไปยื่นเรื่องถอนประกันที่ศาลจังหวัดนางรองได้เลยแต่ว่าต้องพาครูบอยไปด้วยครับ
ส่วนเรื่องของคดีมีการสอบปากคำทุกคนครบไปหมดแล้วผลยืนยันจากแพทย์ออกมาเรียบร้อยนะตอนนี้รอเพียงประวัติของครูบอยแล้วก็จะมีการส่งสำนวนไปให้กับอัยการต่อไป
ภูมิในการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือเด็กนักเรียนนักศึกษาก็คือนายชนะสุมมาตร

ต้นก็พบว่าครูบอยมีการล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนจริงและเจ้าตัวเองก็ยอมรับแล้วนะครับ
นี่เป็นเคสแรกที่ครูในโรงเรียนไปประกันตัวคุณครูที่ทำความผิด
ซึ่งถือว่าเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิด
ออกหนังสือเน้นย้ำไปถึงบุคลากรที่เป็นครูทุกคน
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ
ส่วนครูบอยเนี่ยลาออกไปแล้วนะครับแต่ยังคงมีใบประกอบวิชาชีพครูอยู่
เบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ต้นสังกัดส่งหนังสือไปยังสพเพื่อถอนใบประกอบวิชาชีพครูนะครับ
แล้วก็ต้องแจ้งไปยังครูรุษภาด้วยนะฮะเพื่อเป็นการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเลย
แล้วถ้าคดีถึงที่สุดแล้วว่าผิดจริงก็ต้องเพิกถอนไม่สามารถประกอบอาชีพครูได้อีกตลอดชีวิต
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดจัญญาบันวิชาชีพครูและก็ผิดกฎหมาย
ล่าสุดมีประเด็นออกมานะคะว่าตัวแทนชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยเขามารวมตัวกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ยืนยันว่าถ้าไม่ย้ายผอโรงเรียนที่ไปใช้ตำแหน่งยื่นประกันตัวครูบอยเนี่ย
ก็จะรวมตัวไปประท้วงเรียกร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานเขตพื้นฐาน เขตพื้นที่การศึกษา
ตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีการถอนประกันตัวครูบอยนะคะ
เพราะว่าครูบอยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่ศาลก็เลยไม่สามารถยื่นถอนประกันได้
ถ้าครบกำหนดรายงานตัว ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ครูบอยไม่เดินทางมารายงานตัวที่ศาลจังหวัดนางรอง
ครูทั้งสองคนที่เป็นนายประกันที่เอาตำแหน่งตัวเองไปประกันให้เนี่ยจะถูกริบเงินตามวงเงินประกัน สามแสนห้าหมื่น บาทด้วย
ตอนนี้ครูบอยเองก็ต้องถูกออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนหญิงไปเป็นที่เรียบร้อย